เรื่องที่นักท่องเที่ยวต่างชาติสองคน

แล้วมันเป็นภาพถ่ายปรากฏออกมาต่อสายตาคนทั่วโลก

มาเปิดก้นอะไรกันในวัด

ทำแบบนี้ในสถานที่สำคัญได้อย่างไร

รวบตัวได้แล้วที่สนามบิน
เพราะภาพออกไปถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก

แล้วก็มีทั้งถ่ายด้านหน้าคือเห็นหน้าของตัวเอง
ถ่ายด้านหลังคือเห็นตูดของเขาเอง

ถกกางเกงโชว์บ้านท้ายที่หน้าพระปางวัดอรุณราชวราราม

และนำไปโพสต์ในอินสตราแกรมที่ชื่อว่า

ยังมีภาพชายสองคนนี้ไปเปิดบ้านท้ายถ่ายตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ

ไม่ใช่แค่บ้านเราหลายประเทศนะฮะ

แล้วคุณอยากเห็นก้นเขาไหมล่ะ ไม่

กระทำของสองนักท่องเที่ยวนอกจากจะเป็นการไม่ให้ความเคารพสถานที่สำคัญแล้ว
เปิดโชว์อวัยวะอันควรสงวนในที่สาธารณะยังถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายไทย
แต่ว่าเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ควบคุมตัวบุคคลทั้งสองในภาพไว้ได้
ทั้งคู่สัญชาติสหรัฐอเมริกาอายุประมาณสามสิบแปดปีนะครับ
เนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์ของตมแจ้งว่าทั้งคู่เป็นบุคคลที่สนบางกอกใหญ่ต้องการตัว
เพื่อดำเนินคดีก็เลยต้องถูกจับกลุ่ม
เมื่อสอบถามแล้วทั้งสองยอมรับว่าเป็นบุคคลภาพจริง
้นก็เป็นก้นของพวกผมจริง
และเป็นคู่รักกันนะฮะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
กระทำการอันไม่สมควรต่อสถานที่สำคัญจริงเพราะไม่คิดว่าผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งสนบางกอกใหญ่ดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจารย์ต่อไปแล้วครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกเชิงรนริมพดีโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ได้ถือโอกาสนี้แจ้งเตือนไปยังบรรดานักท่องเที่ยว
และไกด์ขอให้แนะนำชาวต่างชาติว่าอะไรที่ควรให้ความเคารพต่อสถานที่สำคัญ
ทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และทางศาสนาของประเทศไทยบ้าง
ซึ่งถือว่าเป็นมารยาทอันดีในการเดินทางท่องเที่ยวยังสถานที่ต่าง
และนอกจากการกระทำในลักษณะอนาจารย์
กระทำในลักษณะไม่อันควรอื่นต่อสถานที่สำคัญ
จะถือเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ
เขาก็บอกว่าไก๊เป็นบุคคลสำคัญเลยนะ
ในการที่จะแนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ
เช่นเดียวกันเราเป็นนักท่องเที่ยวในฐานะที่เราจะเดินทางไปเที่ยวประเทศอื่น
เราก็ต้องศึกษากฎหมายด้วยศึกษาวัฒนธรรมด้วย
ทั้งวัฒนธรรมทั้งระเบียบทั้งข้อบังคับอะไรของเขาต่างนานาเนี่ยนะครับ